ครับก็จะเข้าสู่วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แปดโมงเช้า
ถึงห้าโมงเย็นย้ำนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของคุณมีค่า
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ มาดูโพลกันหน่อยครับ ไทยรัฐโพล
ครั้งที่ สาม ประจำเดือนเมษายนครับ มีการพลิกนำคะแนนกันเกิดขึ้น
นะฮะ นี่คือโพลล่าสุดครับครั้งที่สามนะครับผลสำรวจระหว่าง เหรอคะ
เมษาถึง ยี่สิบ เมษาครับ มีคนตอบแบบสำรวจ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง อันดับ
หนึ่งเนี่ยในรอบของเดือนเมษาโพลครั้งที่สาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น
ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากก้าวไกลนะฮะ แซงคุณแพทองธาร ค่ะ
จากเพื่อไทยมานะครับ คุณแพทองธารได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามมาด้วยคุณเศรษ
ฐาทวีสินได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลเอกประยุทธ์ได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์พลเอกประวิตร
เปอร์เซ็นต์ดูเทียบกันนะฮะกับรอบของเดือนมีนาคม รอบเดือนมีนาเนี่ยมากสุดจะเป็นคุณแพทองธาร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์และตามมาด้วยคุณพิธา แต่พอรอบเดือนเมษาปั๊บคุณพิธาพลิกกลับขึ้นมานำนะฮะแต่บางคนบอกว่าแต่ถ้าบวกกับคะแนนของคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐาเนี่ยก็ยังถือว่ามากอยู่นะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ อืม ค่ะ คำ

ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ และก็มีหลากหลายพรรคที่ลดหลั่นคะแนนกันลงมานั่นเองครับ